หลากหลายเรื่องราวในช่วงเวลานี้นะครับแต่ว่าดูเหตุการณ์นี้หน่อย
หญิงสาวคนหนึ่งอายุสิบแปดปีเธอบอกว่าเธอเจอเหตุการณ์ที่ต้องบอกว่าเกือบตาย
เอาชีวิตรอดมาได้ ถูกแฟนเนี่ยที่เลิกกันไปแล้วเขามาตามง้อขอคืน
แต่เธอไม่ยอมบุกเข้ามาทำร้ายร่างกายถึงในห้อง
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่สุพรรณบุรีเจ็บหนักนะฮะ ออกจากโรงพยาบาลมาไปแจ้งความ
คดีไม่คืบ ไม่คืบเลยเหรอคะ?
แล้วฝั่งคู่กรณีเนี่ยอดีตแฟนของเธอแฟนเก่าของเธอเนี่ย
ให้ผู้ใหญ่เนี่ยมาเคลียร์จะให้ยอมความ

แล้วตำรวจเหมือนกับไม่ให้ความเป็นธรรมกับเธอ
เธอก็เลยไปร้องขอความช่วยเหลือจากคุณกันจอมพลัง
ท่านผู้ชมครับ หลักฐานวันเกิดเหตุนี่คุณกันไปช่วยแล้วนะฮะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดขึ้นตั้งแต่ สิบสาม มิถุนายนที่ผ่านมานะครับ
ท่านผู้ชมครับ นี่ฮะหญิงสาวคนนี้อายุสิบแปดปีนะครับอยู่ที่สุพรรณบุรี
สมมุติชื่อคุณพลอยก็แล้วกันนะค่ะอ่า
ทางพลอยเนี่ยเธอบอกเธอมีหลักฐานคือกล้องวงจรปิด
ด้านล่างของอพาร์ทเมนต์ที่เธอพักอาศัยอยู่
นี่นะฮะวันเกิดเหตุนะครับสิบสามมิถุนายน
ผู้ชายคนนี้เธอบอกชื่อแจ็คอายุสามสิบสองปี ตัวใหญ่ๆสูงแบบนี้
ยืนคุยโทรศัพท์เดินวนไปวนมา อยู่ใต้ อาคารอพาร์ตเมนต์ของเธอ
อยู่แถวนี้เนี่ยนานถึงสิบนาทีนะฮะถามว่าทำไม
เพื่อจะรอจังหวะในการที่จะขึ้นไปข้างบน ค่ะ
ซึ่งเธอพักอาศัยอยู่ด้านบนอยู่ชั้นสาม
ดูนะฮะนี่เดินวนไปวนมาทำเป็นโทรศัพท์บ้างอะไรบ้าง
อยู่แถวเนี้ยสิบนาที แล้วสักพักนึงนี่พอรับกล้องไปนี่แจ็ค
ปุ๊บเข้าลิฟต์ไปเลยช่วงจังหวะปลอดคน
เข้าไปในลิฟต์แล้วกดขึ้นไปบนชั้นสาม
ซึ่งเป็นชั้นห้องพักของคุณพลอยที่บาดเจ็บ
ซึ่งตอนนั้นเขาเลิกกันไปแล้วนะ เขาเลิกกันไปแล้ว
นี่เห็นไหมมองซ้ายมองขวา เหมือนดูลาดเหล่า
นี่ฮะแล้วก็จะเห็นว่าแจ็คเนี่ยเดินไปทางนู้นนะฮะ
ฝั่งด้านในห้องด้านในสุด แล้วไปหยุดอยู่หน้าห้องนึง
ยืนอยู่แถวนั้นไม่กี่นาที นี่นะฮะ จังหวะตรงนี้นะครับ
แล้วอยู่เนี่ยจะเห็นว่าแจ็คก็จะหายไปจากรัศมีกล้อง
จริงแล้วคือเขายังไม่ได้เข้าไปข้างในนะฮะ
ยังไม่ได้เข้าไปในห้องของคุณพลอยเขานะครับ
ไปยืนอยู่แถวเนี้ยคือที่เห็นหายไปจากกล้องเนี่ย
คือแจ็คไปหลบอยู่ที่จุดที่เป็นบันไดหนีไฟ
จังหวะที่เดินไปหลบตรงนี้นะฮะ
นี่เห็นไหมหายไปทางมุมขวามันจะมีห้องที่เป็นจุดที่เป็นบันไดหนีไฟใช่ไหม

อาจจะเรียกแล้วพลอยไม่อยู่หรือว่ารู้ว่าพลอยยังไม่กลับก็แล้วแต่
นี่ซึ่ง
หลังจากนั้นพอพลอยเขากลับมาเนี่ย
ก็ใช้จังหวะที่พลอยกำลังเปิดประตูเข้าห้องเนี่ย
คือบุกเข้าไปในห้องของคุณพลอยเลยนะครับ
นี่คือคนเจ็บนะฮะพลอยเนี่ยบอกว่าอย่างนี้นะฮะ
พอเข้าไปในห้องแจ็คเนี่ยนะครับ
ใช้มีดเนี่ยขู่บังคับเพื่อให้เธอเนี่ยยอมคืนดี

เขาก็เลยเอามีดเนี่ยกรีดแขนเธอปาดคอเธอ
จนเธอเสียเลือดมากแล้วก็สลบไป

แจ๊คอดีตแฟนนุ่มของเธอยังตบหน้าเธออย่างแรง

ตบเพื่อปลุกให้ฟื้นขึ้นมา
แล้วก็เอามีดเนี่ยปักเข้าที่แถวหน้าอกของเธอ

จนเธอต้องร้องขอชีวิตแล้วยังเอามีดกรีดเธออีกนะครับ
กรีดตามร่างกายต่างเหตุการณ์เกิดขึ้นสิบสามมิถุนายน
ก่อนที่ในแจ็คเนี่ยจะหลบหนีไป
ตัวเธอเองนี่ก็ ร้องขอความช่วยเหลือแล้วก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล

แผลที่หน้าอกยาวลงมาถึงเกือบถึงหน้าท้อง
มีแผลที่ถูกกรีดแขนอีกตามลำตัวอีกนะครับ
ต้องรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาล
แล้วพอออกจากโรงพยาบาลมาเธอบอกเธอไปแจ้งความ
แต่กลายเป็นว่ามันไม่ได้รับความเป็นธรรมทางคดี
แจ้งความไว้ที่สพเมืองสุพรรณบุรี
มีคนที่อ้างว่าเป็นผู้ใหญ่ของฝั่งในแจ็ค
เนี่ย พยายามจะมาเจรจาขอให้ยอมความ
พยายามจะบอกให้ตำรวจเนี่ย ให้เจรจากับเธอให้ยอมความ
แล้วไปมายังขู่ว่าจะแจ้งความเธอกลับด้วยซ้
ท่านผู้ชมครับวันนี้คุณกันก็เลยพาน้องพลอย
ไปติดตามความคืบหน้าทางคดีอีกครั้งที่สพเมืองจังหวัดสุพรรณบุรี
ที่น้องพลอยบอกเคยแจ้งความแล้วคดีไม่คืบ
นี่ขวามือนี่คือทนายความนะฮะที่มาช่วยเหลือน้องพลอยนะครับทนายผู้หญิงนะครับ
เราก็เลยได้สอบถามนะฮะ
น้องพลอยเนี่ยบอกว่าเธอรู้จักกับแจ็คมาหกเดือนนะฮะ
สุพรรณบุรี ส่วนตัวเธอเนี่ยยังเรียนอยู่ไปฝึกงานนะครับ ฝึกงานเสร็จ ค่ะ
พี่แจ๊คก็ทักมาจีบ แล้วก็ตัดสินใจคบหากัน
ทีนี้พอคบหากันไปเนี่ยน้องพลอยบอกว่ามันไปกันไม่ได้
เพราะว่าแจ็คนี่ขี้หึงมากนะหึงเหลือเกินหึงหนักมากทะเลาะกัน
หลายครั้งปรับความเข้าใจกันหลายรอบแต่สุดท้ายก็เหมือนเดิม
เธอเลยตัดสินใจเนี่ยขอเลิกกับแจ็คเมื่อสามสิบพฤษภาคมที่ผ่าน
มานะครับ ตอนนั้นก็เลิกกันด้วยดีนะพลอยบอกก็เลิกกันค่ะ
ด้วยดีแต่ว่าแจ็คเนี่ยเขาไม่ยอมจบยังส่งข้อความมาขอคืน
ดีด้วยนะแล้วเคยถึงขั้นขู่จะฆ่าตัวตายถ้าพลอยไม่ยอม
คืนดีด้วย จนกระทั่งวันเกิดเหตุ ตอนเช้านะฮะ วันนั้นก็คือ
มิถุนายนนะวันเกิดเหตุนะครับ เธอบอกว่าตอนเช้าเนี่ย ใน ค่ะ
แจ็คนี่ส่งข้อความมาหาก่อนเป็นข้อความส่งมาลาตาย ลาตายเหรอ
ลาตาย แล้วโอนเงินมาให้ในบัญชีเธอเนี่ยสองหมื่นแปด ถามว่าโอน
มาทำไมแจ็คบอกถือว่าเป็นค่าใช้จ่ายตอนที่เรายังเคยอยู่
ด้วยกัน เธอบอกเธอไม่อยากรับเธอตัดสินใจโทรไปหาพ่อกับ
แม่ของในแจ๊ค ขอบัญชีบอกจะขอโอนเงินคืนให้ นี่โอ้โหแผลที่คอ
เห็นไหมฮะดูนี่แผลเป็นนะ ยาวมากอะค่ะคือนี่คือปาดจริงๆเลยอะ ใช่นี่ไม่
นับที่แทงอีกนะ รอดตายมาได้ แล้วตรงกลางลำตัวอีกใช่ไหมคะ
โอ้โหท่านผู้ชมครับคือวันนั้นเนี่ยพอพอในแจ๊คส่งข้อความ
มาตอนเช้าแบบนี้ใช่ไหมอย่างที่เล่าให้ฟังใช่ไหมฮะโอนเงินมา
ให้ด้วยเนี่ย ตอนเย็นเนี่ยห้าโมงเย็น พลอยบอก เธอเลิกเรียน
กลับมา แล้วก็ กำลังจะเดินขึ้นห้องเปิดประตูเข้าห้อง ก็อย่าง
ที่ทราบนะฮะคือแจ็คมาตั้งแต่ช่วงก่อนจะห้าโมงเย็นแล้วใช่
ไหม วนเวียนวนเวียนอยู่แถวด้านล่างขึ้นลิฟต์มาแล้วไปแอบอยู่ ค่ะ
ใน จุดที่เป็นบันไดหนีไฟของชั้นสาม เนี่ยห้าโมงเย็นเธอเลิกเลิก
เวียนกลับมากำลังจะเปิดประตูห้องเข้าห้องแจ็คพุ่งมาจากทาง
ไดหนีไฟนะฮะ แล้วก็ผลักเธอเข้าห้องแล้วก็ชักมีดออกมา
ทำร้ายทันที เธอบอกว่าเธอเนี่ยตอนนั้นถูกโดนจนแบบ ไร้
เรี่ยวแรงต่อสู้อะคุณรัชพร พลอยบอกมันไม่ไหวอะมันเลือดมัน ค่ะ
ออกโชคไปหมดถูกแทงถูกกรีด ก็เลยปล่อยให้อีกฝ่ายเนี่ย ทำร้าย
หนำใจไปเลยก็แล้วกันคืออยากจะทำอะไรก็ทำ คือมันหมดแล้ว
สู้ไม่ไหวแล้วจริงอะเนาะ ได้แต่ร้องขอชีวิตสุดท้ายรอดมา
ได้ เอาลองฟังเธอหน่อยนะฮะ หนูว่าหนูมีคนอื่นใช่ไหมหนูก็
เลยตอบเขาว่าหนูไม่มีแล้วหนูก็กรี๊ดค่ะเพราะว่าเขาเป็นคน
ที่หนูไม่อยากเจอมากที่สุดหนูกลัวมากวันนั้นเขาหยิบมีด
ขึ้นมาจากกระเป๋าค่ะที่เขาพกมามันคือมีดส่วนตัวของเขา
เขาก็บอกว่ามึงกรี๊ดสิแบบเหมือนจะแทงอะค่ะ หนูก็เลย
พยายามกรี๊ดหนูก็ได้ถูกทำร้ายร่างกายหนูไม่รู้ว่าหนู
สลบไปตอนไหนนะคะแต่ว่าตอนที่หนูตื่นมาหนูตื่นเพราะ
เขาอะตบหน้าหนูค่ะตบเหมือนแบบเรียกสติว่าหนูแบบยัง
มีชีวิตอยู่ไหมคือมันมีคนมาช่วยหนูแล้วค่ะตอนนั้นน่ะก็
มีกู้ภัยมีตำรวจค่ะมาเรียกว่าแบบออกมาเถอะอะไรอย่างเงี้ยมา
คุยกันเขาก็ได้หยิบมีดขึ้นมาอีกรอบหนึ่งค่ะแล้วเขาก็
แทงที่หน้าอกโดยที่หนูไม่รู้ว่ามันแทงทะลุหัวใจหนู นี่ฮะ
คือพอถูกทำร้ายไปแล้วเนี่ย สุดท้ายเนี่ยเธอตัดสินใจกรีด
ร้องก็มีกู้ภัย พยายามเข้ามาช่วยเหลือนำตัวส่งโรงพยาบาลนะฮะ แล้ว
ก็รอดมาได้นะครับ พลอยบอกว่าหลังเกิดเหตุเนี่ยนะฮะ ทีนี้คดีเนี่ย
พอออกจากโรงพยาบาลไปแจ้งความใช่ไหม แล้ววันนั้นเขาก็แจ้ง ค่ะ
เรื่องต้นเอาไว้ก่อนแล้วนั่นแหละนะครับแต่คดีเนี่ยมันไม่คืบหน้าแล้ว
มันเหมือนไม่ได้รับความเป็นธรรมนะครับเพราะว่ามีคนที่อ้าง
ว่าเป็นผู้ใหญ่ของฝั่งในแจ็คเนี่ยมาพยายามเจรจาขอให้เธอ
ยอมความ อ่านี่นะ บอกจะขอให้ยอมความ แต่คดีแบบนี้เธอบอกมัน ค่ะ
สามารถยอมความได้เหรอ อืม คือมันจะยอมความได้ยังไง คือ ที่
ผู้ใหญ่คนนั้นเนี่ยติดต่อมาเนี่ยผู้ใหญ่ของคู่กรณีเนี่ยมา
หาที่บ้านบอกให้ยอมความนะไปคุยกับตำรวจเพื่อจะให้เจรจา
ไกลเกลี่ยให้เธอเนี่ยยอมความเพื่อจะอ้างว่าเป็นเรื่องเข้าใจผิด
เธอบอกเรื่องอย่างนี้มันจะยอมความได้ยังไงแล้วบอกถ้าไม่
ยอมความเนี่ยจะแจ้งความกลับเพราะอีกฝั่งหนึ่งก็มีมีรอยบาดแผล
เหมือนกัน จะแจ้งว่าถูกทำร้ายเหมือนกัน แต่เธอบอกนั่นมันห้องเธอนะ ต้องเอาแผล
มาวัดกันเลยไหมเนี่ยแบบเนี้ย แล้วในห้องเธอเธอไม่มีอาวุธแล้วบุก
เข้ามาแบบนี้เนี่ย จะให้เธอยอมความได้ยังไงเธอยืนยันว่าจะข
ดำเนินคดีให้ถึงที่สุดนะครับทุกวันนี้เหมือนฝันร้ายหวาดภาวะมาก
นะกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นเลยไปขอความช่วยเหลือจากคุณกันจอมพลัง
ค่ะ อ่าเดี๋ยวความคืบหน้าทางคดีเดี๋ยวเล่าให้ฟังนะฮะ
ทุกผู้ชมครับแต่เราได้คุยกับพี่สาวของแจ็ค นะ ค่ะ
พี่สาวของแจ็คบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น นี่ฮะวันนี้เธอก็มานะฮะ
เธอบอกเธอก็พอจะทราบเรื่องจากน้องชายอยู่บ้าง แต่ไม่ขอพูดอะไรมากก็แล้วกัน
เดี๋ยวจะหาว่าไม่เป็นธรรมกับทางฝ่ายหญิง แต่เธอก็ยืนยันว่าเธอไม่เข้าข้างน้องชายนะ
แต่ในฐานะพี่สาวเนี่ย ก็คงต้อง เซฟความรู้สึก ของน้องชายด้วย
เซฟความรู้สึก ของน้องชาย เลยไม่อยากพูดมาก
เพราะน้องชายพี่ก็เจ็บเหมือนกัน เจ็บมากไหมคะ
แล้วหลังเกิดเหตุน้องพี่ก็ไม่ได้หนี มาพบตำรวจตลอดไม่เคยหนีเลยนะ
ที่ฝั่งของพลอยเนี่ยอ้างว่ามีผู้ใหญ่มาพูดจาข่มขู่
บุกไปหาถึงบ้านจะให้ยอมความขอยืนยันว่าไม่จริง
คือมีไปคุยจริง แต่ไปคุยเชิงผู้ใหญ่ไปคุยกับเด็ก
ลักษณะเป็นการไปพูดคุยกันเท่านั้น ไม่ได้ไปข่มขู่เพื่อจะให้ยอมความ พูดคุย

ปัญหาเบื้องต้นที่หนูเอ่อหนูทราบแต่หนูไม่ขอพูดทำไม
ทับถมหรืออะไรกันอย่างนี้มันไม่ถูกต้องไม่ควรค่ะ นี่แหละฮะ

จริงต้องฟังเขาพูดจนจบก่อนหรือเปล่าพี่อุ๋ย
นะ เอาเป็นว่าเธอก็บอก

เขาบอกว่าน้องเขาก็มีความหวาดกลัวหวาดระแวงเหมือนกัน
แต่พลอยบอกว่านี่มันห้องพลอยไม่ใช่เหรอ มันก็มีด้วยกันทั้งหมด

แล้วบุกเข้ามาก็อย่างหลักฐานที่เห็นคือมาดักรอ
แล้วยังมีคนไปหาถึงบ้าน
บอกให้ยอมความไม่อย่างนั้นจะแจ้งความกลับเหมือนกัน

วันนี้พันธมตเอกเฉลิมวุฒิวงเวียงจันทร์
รองผู้กำการตำรวจภูทรจังหวัดสุพรรณบุรีนะฮะ
ท่านก็มาตรวจสอบเรื่องราวทางคดีด้วยนะครับ

เข้ามาช่วยเหลือหญิงสาวผู้เสียหาย
ท่านก็รับปากว่าจะเร่งสอบสวนคลี่คลายคดีให้
เรื่องที่พนักงานสอบสวนที่ฝ่ายของผู้เสียหาย
บอกว่าดูเหมือนกับ ช้าหรือว่าไม่เป็นธรรมอะไรหรือเปล่า

แต่พนักงานสอบสวนที่มารับเรื่องคดีของคุณพลอยเนี่ย
บังเอิญไปเจอพนักงานสอบสวนที่มาใหม่

มันก็เลยอาจจะมีเรื่องติดขัดอะไรบ้าง
วกกับเรื่องของผลทางการแพทย์เนี่ย
มันเพิ่งได้รับมาเมื่อช่วงต้นเดือนสิงหาคม
เหตุการณ์เกิดขึ้นสิบสามมิถุนายนใช่ไหม

เรื่องเกิดสิบสามมิถุนายน
พนักงานสอบสวนก็มาทำคดีให้ค่อนข้างละเอียด
พิสูจน์หลักฐานไปเก็บรายละเอียดในที่เกิดเหตุ

แต่เนื่องจากคุณพลอยเนี่ยบาดเจ็บ
ยังอยู่โรงพยาบาลยังให้การไม่ได้
แล้วพนักงานสอบสวนเพิ่งได้รับผลตรวจเมื่อต้นสิงหาคม
แล้วต้องติดต่อสอบปากคำคุณพลอยอีกนะ ค่ะ
ในช่วงเวลาที่ออกจากโรงพยาบาลมาก็เพิ่งไม่นาน
ทำให้มันก็เลยยังเหมือนมีรอยต่อตรงนั้นอยู่นะครับ
เอาเป็นว่าเพื่อความสบายใจเนี่ย
ก็สั่งให้เปลี่ยนตัวพนักงานสอบสวนใหม่ยกชุดไปเลยก็แล้วกัน

เอาแบบระดับที่มีความชำนาญมีประสบการณ์เข้ามาทำคดีนี้
เพราะถือว่าเป็นเรื่องใหญ่สังคมให้ความสนใจ
เพื่อจะได้ให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่าย

ขณะเดียวกันนะครับคุณกันจอมพลังนะครับบอกว่า
พอมาฟังเรื่องราวแล้วพบว่าฝ่ายชายจะแจ้งความกลับฝั่งของฝ่ายหญิง

คุณกันบอกงงอยู่เหมือนกัน

ถ้าดูจากความเป็นจริงแล้วเนี่ย
ต่อให้ไม่มีหลักฐานในกล้องวงจรปิดก็แล้วแต่

แล้วมันยังไงจะไปแจ้งความกลับเขา
ว่าตัวเองมีบาดแผลถูกทำร้ายเหมือนกัน
แผลเขาอยากรู้เลยว่าแผลเขาเย็บกี่เข็มมันสาหัสขนาดไหน
ถึงได้โอ้พี่สาวก็บอกว่าน้องชายเขาก็หวาดกลัวหวาดระแวงเหมือนกัน

นี่เห็นไหมคุณกันก็เลยฝากบอกว่าไอ้เรื่องแบบนี้นะ
ไม่ว่าจะใครก็แล้วแต่ คือ คนเรา ถ้ารักกัน แล้วเนี่ย หลาย ๆ ด้านนะครับ วันนี้แค่ คำพูด
แล้วมันรักกันไม่ได้เนี่ยมันต้องเลิกกันเนี่ย
เลิกมันก็คือต้องเลิกนะไม่ใช่ฝ่ายชายเนี่ย

ชัดเจนก็คือทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยส่งตำรวจ
เลิกกันแล้วนะครับไม่รักก็อย่าทำร้ายนะ
หาเขาเรียกว่าอะไรไม่ตายก็หาใหม่ได้นะครับ
นะแล้วเป็นผู้ชายเกิดมาทั้งทีเราถ้าเราจะทำร้ายผู้หญิงเนี่ย
เราก็เหมือนเสียชาติเกิดนะนะครับถูกต้องไหม
ผมถามว่าน้องเนี่ยจะไปพยายามทำร้ายคู่กรณีในห้องตัวเองทำไมอะ
ถูกไหมครับถ้าน้องไปบ้านเขาก็ว่าไปอย่างนี่บ้านน้องเอง
น้องนอนอยู่ที่ห้องน้องเองออกไปเอาข้าวเอง
มันถึงเกิดเหตุนี้ผมตั้งคำถามกับถ้าผู้ชายไม่มาที่ห้องน้องแบบนี้
มันจะเกิดเรื่องไหม
ทีนี้ ฝ่ายของ ในแจ็ค นะครับเลิกกัน แล้วนะครับไม่รักก็อย่าทำร้าย

ที่ก่อเหตุไม่ได้มาให้สัมภาษณ์อะไรก็มีพี่สาวเขาที่มาพบคุณกันแต่ว่า
นี่ฮะนี่คือล่าสุดที่มาพบพนักงานสอบสวนตำรวจนี้เรียกมาอีกทีเลยวันนี้เลย
ที่พี่สาวเขาบอกว่าน้องชายเขาก็ไม่ได้หนีไปไหนทั้งรอมอบตัวตำรวจเรียกกี่ครั้งก็ให้ความร่วมมือตลอด
นี่วันนี้มาอีกนะฮะมาอีกรอบนึงเพราะว่าคราวนี้ตำรวจเรียกมาแล้วก็สอบปากคำเบื้องต้นอีกรอบนึงนะฮะ
แล้วก็แจ้งข้อหาไว้ก่อนละคือพยายามฆ่าแล้วก็บุกรุกในเคหสถานโดยใช้กำลังประทุษร้าย ส่วนที่ในแจ็คบอกว่าจะแจ้งความกลับฝ่ายหญิงเหมือนกัน
เพราะว่ามีบาดแผลต่างๆเนี่ยตำรวจบอกว่าทุกอย่างก็ต้องเป็นไปตามพยานหลักฐาน ยืนยันว่าตำรวจเนี่ยเก็บพยานหลักฐานทุกอย่างเอาไว้ครบถ้วนตั้งแต่แรกอยู่แล้ว ทั้งในห้องแล้วก็กล้องวงจรปิดนะฮะ แล้วก็มีเรื่องของแพทย์ที่สามารถยืนยันได้อีก แม้ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันจะเป็นเรื่องของ
วงจรปิดให้เห็นแต่พยานแวดล้อมหรือว่าอาการบาดเจ็บหรือว่ากล้องวงจรปิดต่างๆเนี่ยมันจะสามารถเป็นหลักฐานทางคดีได้ หรือว่าบาดแผลเนี่ยตำรวจบอกว่าก็สามารถตรวจสอบได้ สามารถพิสูจน์ได้ มันมองออกว่าแผลในร่างกาย ค่ะ
คุณพลอยอะอ่ามันเป็นแผลแบบไหนอ่าถูกกระทำยังไง
อย่างนี้ใช่ไหม เวียงปัก กรีด หรือแบบไหนยังไง
นี่เพราะฉะนั้น ตำรวจบอกว่า ยืนยันว่าให้ความเป็นธรรม
แล้วเปลี่ยนพนักงานสอบสวนใหม่ยกชุดเลย โอ้แต่ดูแผลขนาดนี้นะ ค่ะ
คือแผลเขาทั่วตัวแล้วจุดตายหมดเลยอะค่ะ ที่คอใช่ไหม
ปักใกล้ใกล้หัวใจกรีดลงไปตรงกลางแบบลำตัวอีกใช่ไหม
นี่ที่คอนะ อะ คุณกันเข้ามาช่วยคดีนี้ น่ากลัวมากเลยอะ ค่ะ